สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศโดยรวมของประเทศไทย
ยังมีฝนตกกระจายทั่วทั้งประเทศนะคะ
ร้อยละยี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ
เน้นตกหนักนะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคุณผู้ชม
ที่เห็นเป็นสีฟ้าเข้มแบบนี้เลย
ฝนจะตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
จุดใดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร

เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
ในขณะที่ภูมิภาคอื่นนะคะ
ยังมีฝนตกกระจายสลับกับอากาศร้อนค่ะคุณผู้ชม
โดยหลังจากนี้คุณผู้ชมต้องเตรียมตัวนะคะ
รับมือกับความร้อนเพราะว่าอุณหภูมิในประเทศไทยของเรา
จะพุ่งแต่ สี่สิบ องศาค่ะโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือนะคะ
เนื่องจากมีห่อมพัดความร้อนเนี่ยพัดเข้าปกคลุมค่ะ
แล้วก็ฝนในช่วงนี้จะเน้นตกบริเวณช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำนั่นเองค่ะ
ในขณะที่ประเด็นของใต้ฝุ่นซูรีแกนะคะ
มีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปยังประเทศญี่ปุ่นค่ะ

เคลื่อนตัวทิศทางเคลื่อนไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยค่ะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้อย่าลืมนะคะช่วงบ่ายถึงข้ามฝนจะตก
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวในการเดินทางกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ
ไปดูนะคะที่น่าทนเผชิญกับไฟป่าครั้งใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
มีควันไฟปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง
ซึ่งไฟป่าในครั้งนี้นะคะเกิดใกล้กับพื้นที่ชุมชนกลางเมืองคุณผู้ชม
ไฟป่าปกคลุมแบบนี้ต้องเร่งอบพยพประชาชนออกจากพื้นที่นะคะ
นอกจากนี้ค่ะไฟป่าในครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่สูง
ทำให้มีลมแรงยากต่อการควบคุมนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ